มาดูคดีความที่มีความซับซ้อนกันหน่อย
เรื่องของการหายตัวไปของอบตสาวที่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าคุณแอนนะครับ
หายตัวไป ยี่สิบห้า มีนาคม ยี่สิบเก้า มีนาคมพบศพบนรถเก๋งของเธอ
จับกลุ่มผู้ต้องหาที่กระทำการฆ่าเธอได้คือนายหมูวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
นายหมูรับสาภาพตอนแรกบอกว่าลูกอดีตสสจ้างวาน ห้าหมื่น บาทให้ฆ่านางสาวแอน
ตอนหลังสารภาพเองนะครับว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่นายหมูยืมนางสาวแอนและนางสาวแอนไม่ให้
ก็เลยใช้ค้อนทุบเข้าไปที่หน้าอกของนางสาวแอนจนนางสาวแอนเสียชีวิต
หรือเรื่องของชู้สาวหรือเรื่องของใครคบใครอะไรก็ตาม
ตำรวจก็สืบสวนต่อเนื่องทางญาติของนางสาวแอน ไม่ปักใจเชื่อเรื่องของสาเหตุการตายว่าถูกค้อนทุบ
เมื่อวานนี้เลยให้ทางหมอชันสูตรศพใหม่แล้วปรากฏว่าหมอชันสูตรพบหัวกระสุนจุดสองสอง
ที่หน้าท้องขวาของร่างของนางสาวแอน
แปลว่าตอนแรกที่บอกว่าใช้ค้อนปอนทุบมันก็ไม่ใช่แล้วสิเป็นอาวุธปืนยิงแล้วสิ
หมอชนะสูตรบอกแบบนี้ตรงชายโครงของแอนเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เหมือนเป็นบาดแผลถูกของแข็งทุบจนกระดูกหัก
นั่นแหละคือรอยกระสุนยิง นั่นแหละครับมันเลยเป็นเรื่องของผลการชนะสูตรใหม่แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำนายหมูใหม่นะครับ
จากเหตุการณ์ที่นางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือแอนเจ้าหน้าที่ธุรการอบตวังตโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหายตัวไปแล้วไปพบศพในรถยนต์ของเธอเองนะครับ
ต่อมาตำรวจจับกลุ่มตัวนายวรวุฒิวิไลพัฒน์หรือหมู คนขับรถส่งผลไม้ได้ แล้วก็ให้การรับสาภาพต่างๆนานาจนท้ายที่สุดบอกว่าเป็นคนใช้ค้อนปอนเนี่ยทุบนางสาวแอนเสียชีวิต
มีความคืบหน้าของคดีครับ เพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาญาติได้เคลื่อนย้ายศพจากงานบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผานตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ เพื่อให้ไปผ่าพิสูจน์ซ้ำอีกครั้งที่โรงพยาบาลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หลังจากญาติพี่น้องเนี่ยติดใจสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุของการเสียชีวิต ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการผ่าชนะสูตรใหม่นะครับ พบว่าในศพเนี่ยมีร่องรอยของการถูกยิงบริเวณ ค่ะ
ลำตัวด้านซ้ายและยังพบหัวกระสุนขนาดจุดสองสองบริเวณหน้าท้องขวาจำนวนหนึ่งนัดเมื่อวานพอตรวจชนะสูตรพิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้วทางญาติก็รับศพไปเพื่อนำไปประกอบพิธีชาปนกิจคือเมื่อวานเผาแล้วนะครับใช่ค่ะซึ่งได้ประกอบพิธีไปเรียบร้อยโดยในงานศพนะครับพลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุนรองผู้บัญชาการ
ภาคสองได้ไปร่วมงาน แล้วก็ให้สัมภาษณ์เปิดเผยเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ โดยระบุว่าในช่วงแรกที่นายหมูเนี่ยให้การพาดพิงว่ามีลูกชายอดีตนักการเมืองในพื้นที่จ้างวานให้ฆ่านั้น เป็นเรื่องที่ผู้ต้องหากุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะเอาตัวรอด อ๋อ
ให้มันพ้นตัวซะไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงไม่ให้คนอื่นครับอันนี้เรื่องหนึ่งอีกกรณีหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเอาค้อนปอนทุบอันนี้ก็เหมือนกันกุเรื่องเหมือนกันกุเรื่องเหมือนกันสรุปแล้วนะครับนายหมูไม่ได้ใช้ค้อนปอนในการทุบร่างของนางสาวแอนค่ะตำรวจก็เค้นสอบอย่างหนักเลยเมื่อวานนี้เค้นทั้งวันนะฮะคืนก่อน
ตัวโปรด ที่วางอยู่บนหน้าตักคือนางสาวแอนเนี่ยกอดตุ๊กตานี้ไว้ตลอด ขณะที่ถูกนายหมูยิงเข้าใส่ก็เลยยิงผ่านตุ๊กตาตัวนี้แหละครับแล้วก็สอดคล้องกับผลการชนะสูตรศพซึ่งหลังจาก นายหมูสารภาพเรียบร้อยตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
นะครับค่อนข้างจะชัดเจนแน่นอน
นะครับว่าเป็น เรื่องส่วนตัว ระหว่างผู้ตายกับ
ผู้ที่ลงมือ และก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสัมพันธ์ชู้สาวกันแต่อย่างใดนะ
ส่วนเรื่องของการชนะสูตรศพก่อนหน้านี้
ที่หลายคนก็สงสัยอ้าวชนะสูตรคราวที่แล้ว
ไม่เจอเรื่องของหัวกระสุนหรืออย่างไรนะครับ
คราวที่แล้วครั้งแรกที่มีการชนะสูตรศพ
พบว่าลำตัวช่วงชายโครงของผู้ตาย
มีลักษณะคล้ายของแข็งทุบจนกระดูกหักนั้น
จากการชนะสูตรอย่างละเอียดและล่าสุด
ก็พบว่าเป็นการเกิดจากถูกกระสุนปืนของผู้ต้องหา
จนทำให้กระดูกชายโครงด้านขวาหัก
ส่วนเรื่องที่ผู้ต้องหาอ้างว่าได้คบหากับผู้ตายก่อนหน้านี้
มีคำถามว่าเป็นความจริงหรือไม่
พลตำรวจตรีจรรย์เปิดเผยว่าจากข้อมูลการสอบสวน
ทำให้ทราบว่านายหมูกับผู้ตายไม่ได้คบหา
หรือคบหากันในฐานะแฟนมาก่อน

และที่ผ่านมาได้มีการหยิบยืมเงินกันจริง

ทำคดีนี้ทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตามพยานที่มี
ซึ่งอาจจะทำให้ตอนแรกขัดต่อความรู้สึกของคนส่วนใหญ่

ยังจะต้องทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
เพื่อให้เกิดความกระจ่างแก่ทุกฝ่ายต่อไปนะครับ
งั้นโอ้โหดูผลมันออกมาแต่ละรอบแต่ละรอบมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้นเลยนะครับ
จนล่าสุดกลายเป็นว่านางสาวแอนถูกปืนยิงนะครับ